อ้าวนี่มันแป้งแต่งหน้านี่

ไม่ใช่แป้งฝุ่น
อ้าวไม่ใช่แป้งฝุ่นเหรออุปกรณ์ไม่พร้อมสินะ

ไม่ใช่แป้งฝุ่นแป้งเด็กอันนี้แป้งแต่งหน้า

เอาเหรอนึกว่าหาเลขอะไรอยู่

แต่ว่าแป้งนี้ไม่เป็นไร

แต่ว่าจะพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
อยากจะให้คุณผู้ชมพกแป้งไว้ แล้วก็พาไปถูกระดองเต่ากันหน่อยนะคะเขา ตัวใหญ่มากน้ำหนักสิบกิโลกรัมทีเดียวนะคะ ครับเออ ครับ
ชาวบ้านก็เอาแป้งไปถูขอเลขแบบนี้ ถือว่าเป็นข่าวแปลกแล้วกันนะต้องยอมรับความเชื่อก็อยู่กับคนไทยตลอดนะครับ
บางทีก็ทำไปด้วยความสนุกสนานนะนะคะ
ชาวบ้านกำลังนำแป้งโรยใส่กระดองเต่าขนาดใหญ่
เพื่อมองหาตัวเลขตามความเชื่อที่สถานีดับเพลิง
เทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

บางคนบอกว่าเห็นรูปคล้ายพระสมเด็จหกองค์
บอกว่ามีข้างละสามองค์นะคะ
เต่าตัวนี้ชั่งน้ำหนักได้สิบกิโลกรัม

วัดรอบตัวได้ ยี่สิบสอง นิ้ว
ความยาวจากหัวถึงหาง ยี่สิบสี่ นิ้ว
ซึ่งชาวบ้านก็นำตัวเลขนี้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแถวนั้นแหละ
ทำไมเลขสองเลขสองมาเยอะจัง
นี่ มีการย้ำสองสองสองสี่นะ

เช้าสดใสบังเอาโลโก้เช้าสดใสลง

เชื่อสิว่าคนต้องดูทะเบียนรถตู้คันเมื่อกี้
คุณนี่ทักษะเรื่องตัวเลขนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ

เดินเข้าบ้านไหนด้วยนะอาจจะต้องไปดูด้วยนะคะ
นายปั่นรักสิริค่ะเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลพิมายนะคะ

บอกว่าเมื่อคืนวันอาทิตย์ออกไปลาดตระเวน

พอมาถึงถนนสายสะเพลง

แล้วก็มองเห็นเต่าตัวนี้หยุดนิ่งอยู่กลางถนนเลยนะ

ทำให้คนขับรถต้องจอดรถ
เพื่อที่จะยกเขาขึ้นมาบนรถอ่า

ไม่นะนงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นครราชศรีมา

ไม่แน่เมื่อกี้มันมองเห็นแวบแวบแวบแรกเขาเรียก แวบ
การมองเห็นเลขแวบแรกเนี่ย
เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง

ฟึ๊บเจ็ดเก้ามันเห็นแวบแรกแบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ

อย่างที่ผมชอบบอกไงคุณเวลาไปถูต้นไม้

ถ้าเมื่อไหร่ฟืดขึ้นมาแล้วเลขขึ้น

วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจินตนาการ
แต่เขาบอกว่าห้ามบอกใครนะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วเขาอาจจะเคลื่อนได้
ดังนั้นถ้าเมื่อกี้เลขที่ผมบอกไป